คุณผู้ชมค่ะกลับมาเบรกนี้โอ้ยปีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักแล้วนะคะ
สำหรับป้ารัตนาโด่งดังมากในโซเชียลนั่นเองนะคะ
ล่าสุดเนี่ยมีเรื่องราวมาแต่งกันเป็นเพลงแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ทะลุล้านเข้าไปอีกนะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปชมผลงานเพลงนี้
รัตนาสามชาจากแนนซี่ท็อปไลน์ค่ะ ใครเห็นเขาก็มีความสุข ใครทุกข์ก็เรียกหารัตนา แววเสียงของเธอตอบกลับมา ว่ายังไงเรียกทำไม
ว่ายังไง ใครมาดีพระท่านย่อมรู้ ใครทำดีพระท่านย่อมรู้ ใครคิดดีพระท่านย่อมรู้ ใครพูดดีพระท่านย่อมรู้ เออ รัตนา รัตนา พระย่อมรู้แน่นอนคุณผู้ชมค่ะโอ้โหรัตนาสามชาติโดยน้องแนนซี่ท็อปไลน์ค่ะ
ปล่อยให้แฟนฟังกันทั้งยูทูปเฟซบุ๊คและติ๊กต๊อกค่ะ
ปรากฏยอดวิวในติ๊กต๊อกนะฮะพุ่งทะยานหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวคุณผู้ชมค่ะ
ชาวเน็ตบอกชอบอกชอบใจเรื่องราวของป้ารัตนาขวัญใจชาวโซเชียลนั่นเองนะ
ก็กลายมาเป็นเพลงจังหวะโจ๊ะสนุกแบบนี้
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเปิดใจน้องแนนซี่ท็อปไลน์ทันทีค่ะ
ตัวบอกว่ายอมรับเลยพี่ตกใจมากแล้วก็เกาะกระแสป้ารัตนาจริงนั่นแหละ
เพราะว่าเธอนี่แหละค่ะคือแฟนคลับตัวยงของคุณป้ารัตนาเลย
ดูทุกคลิปดูจนหลงรักเลยก็เลยอยากจะร้องเพลงให้ป้ารัตนานะฮะ
ซึ่งทางหมอปลาเองที่ดูแลป้ารัตนาอยู่ตอนนี้
ซึ่งพอปล่อยเพลงออกไปแล้วกระแสดีเกินคาดค่ะ
แนนซี่ก็บอกว่าตั้งแต่เธอเป็นนักร้องมานี่นะ
ไม่เคยประสบความสำเร็จท่วมท้นภายในคืนเดียวแบบนี้มาก่อน
ค่ะ เกาะกระแสป้ารัตนาหรือเปล่า อืม
เกาะแน่นอน เพราะว่าแนนซี่คือ เอฟ ซี ของป้ารัตนาคนนึง
ทำเพื่อความสุขของตัวเองก่อนอยากร้องเพลงให้ป้า
อยากเห็นป้ามีความสุข แล้วพอได้ไปพบกับป้าจริงๆอะเราได้สัมผัสเลยว่าจริงๆแล้วป้าเป็นคนที่น่า

เพราะว่าทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเนี่ย
บอกว่าเพลงเพราะแล้วก็คือตรงเนื้อหากับป้ารัตนา
คือเพลงนี้เราแต่งให้ป้ารัตนาจริง
ไม่เคยมีปรากฏการณ์เลยของแนนซี่ในชีวิตตั้งแต่เป็นศิลปินมา

อยากจะฟังเพลงนี้ถ้ามีงานโชว์ตรงโชว์ตัวที่ไหนยังไงหรือเปล่า

มาให้กำลังใจหน้าเวทีกันแบบรักษาระยะห่างกันได้เลยนะฮะ
นักร้องสวยจังเลยและไม่ได้มีดีแค่เสียงร้องนะคะ
แต่ว่าน้องแนนซี่เนี่ยเขาเป็นนักร้องสาวที่แซ่บคุณดูแต่ละชุดเขา
สุดยอดปะล่ะเออเพิ่งปล่อยมาแบบว่าเป็นภาพนะ
วดหุ่นในชุดว่ายน้ำแต่ละชุดเนี่ยสดใสหนุ่มกดไลค์กันรัวเลย
แนนซี่บอกว่าจุดเริ่มต้นก็มาจากความชอบส่วนตัวนี้แหละค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้ทั้งอายุรูปร่างของตัวเองกำลังพอดิบ
พอดีก็เลยตัดสินใจถ่ายเอาไว้ดูเล่นนะฮะ
ถ้าเกิดว่ามีอายุกว่านี้เดี๋ยวโอ๊ยไม่กล้าถ่ายหรือเปล่า
แต่พอแฟนเพลงเรียกร้องอยากจะได้เก็บไว้ก็เลยแท็กทีมกับสาวโบ
จำโบได้ไหมโบค่ะโบค่ะ
โบซุปเปอร์วาเลนไทน์คุณขาอวดแซ่บแพ็คคู่กันไปเลยเป็นไงอะปฏิทิน
เอามาขายกันไปเลยสิบสองเดือนดูกันไปยาวนะคะ
รายได้เอาไปมอบให้การกุศลหมดเลยจ้ะสวยใจบุญหนุนนำสุดเลยนะคะ
ก็ขอให้ผลบุญนี้ส่งผลให้เพลงรัตนาสามชาติโด่งดังเปรี้ยงขึ้นไป
นะคะ ต้องร้องอีกไหมคะรัตนา
จะส่งให้ให้ร้องหน่อยแต่กลัวจำเนื้อไม่ได้
รัตนานะ แม่ ได้แต่ รัตนานะ